มีผู้ชายคนหนึ่งเขาชอบร้องเพลงเขารักในเสียงเพลงชอบโชว์ลูกคอ
แล้วเขาร้องอยู่ในบ้านแต่เอาลำโพงมาตั้งอยู่นอกบ้าน
แต่ทีนี้ชาวบ้านชาวช่องเขาไม่ได้รู้สึกว่าโอ้โหเสียงมันเพราะ
จนกระทั่งอยากฟังแต่เป็นความรำคาญ
แล้วก็ผู้ชายที่ชอบร้องเพลงคนนี้โอ้โหไม่รู้ใหญ่มาจากไหนนะฮะ
ชอบถือปืนมาขู่ชาวบ้านด้วยนะครับ
จนมีเป็นการร้องเรียนแล้วก็ร้องไว้ในเพจ
คุณผู้ชมไปฟังเสียงแววจากเสียงเพลงของคนนี้
แล้วคุณผู้ชมบอกมาว่าเพราะหรือไม่นะฮะเอาไปฟัง
ฮะ บัวลอยอยู่ที่ไหนเคยรู้บ้างไหมโปรดคิดคำหนึ่ง เอาบั
ร้อยเจ้าเพื่อนยาก
เดี๋ยวนะเมื่อกี้เขาร้องเพลงนี้จริงใช่ไหม

ดิฉันจับไม่ได้ไม่พอนะดิฉันเกิดคำถามเลยเมาไหมอะ
เออนั่นสิฮะแล้วเสียงมันดังกล้องกังวานขนาดนี้
ชาวบ้านชาวช่องนึกว่าโอ้โหใครมาจัดคอนเสิร์ตในช่วงเวลาเคอร์ฟิลล์

ชาวบ้านไม่สุขด้วยชาวบ้านร้องทุกข์มาเลยนะครับ
แล้วก็คลิปนี้ที่บันทึกเป็นเสียงได้เห็นแสงไฟ
แต่ว่าส่องไปไม่เห็นคนร้องนะคุณเพราะมันมืดแล้ว
คนที่บันทึกไว้เขาบอกว่าอันนี้เป็นหลักฐานชั้นดีเลยนะฮะ
เพราะว่ามีชายคนหนึ่งชอบร้องเพลงเปิดลำโพงเสียงดัง
สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมาก
ก็ไม่ได้ระบุสถานที่ที่ชัดเจนไว้นะครับ
แล้วก็ในคลิปค่อนข้างมืดถ่ายช่วงกลางค่ำกลางคืน

คนแบบนี้สักวันจะเจอกระสุนปริศนาถล่มตายครับ
จะไม่แปลกใจเลยถ้าหินแก้ปัญหาไม่ได้
คือหมายถึงหินปลาเข้าไปที่บ้านนี้นะฮะ
ต่อไปคงเจอลูกปืนล่ะอันนี้เขาโพสต์ไว้

ร้องเรียนเข้ามาและสอบถามว่า
ถ้าต้องการร้องทุกข์เกี่ยวกับการร้องเพลงเสียงดัง

พร้อมให้ข้อมูลว่ามีบ้านหลังหนึ่งร้องเพลงเสียงดังมาตลอดเป็นเวลานาน
ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่เทศบาลเข้าไปตักเตือนแล้ว
แต่ไม่ได้ผลร้องดังกว่าเก่าซะอีก
พอมีเจ้าหน้าที่เข้าไปหาช่วงเช้า
พอช่วงเย็นก็กลับมาเปิดเครื่องเสียงร้องอีก
แถมยังดังกว่าเดิมแบบไม่เกรงกลัวอีก
นี่เสียงเงียบไปแล้วเราก็สบายหูหน่อยนะคุณ
เมื่อกี้เสียงดังจริง นี่ฮะแล้วคนร้องเรียนมาบอกว่า ค่ะ
เข้าไปถ่ายใกล้กว่านี้ไม่ได้แล้วเพราะเขามีปืน

ตำรวจเคยเข้าไปแล้วก็ยังเหมือนเดิมไม่เคยกลัวเกรงเลย
ถ้าชาวบ้านมีปัญหานะบางทีตัวผู้ชายคนร้องเพลง
ก็เอาปืนมาขู่เลยไม่มีใครกล้าเข้าใกล้

คือแกจะเริ่มร้องเพลงสักประมาณหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่ม
ชั่วโมงเต็มที่มันดังมากนะฮะ
เอาลำโพงไว้นอกบ้านแต่ตัวเองถือไมค์ร้องอยู่ในบ้าน
ทำไมไม่เปิดลำโพงฟังคนเดียวนะ
ต้องมาให้ชาวบ้านชาวช่องเขาฟังแบบนี้
เคยมีคนคว่างก้อนหินใส่หลังคาบ้านแกแล้ว
แกก็เอาปืนมายิงขู่ชาวบ้านเลยกลัวครับ
ชาวบ้านแถวนั้นคนเท่าคนแก่ก็เยอะ
มีคลิปทั้งถ่ายในระยะ หนึ่ง กิโลเมตร แปดร้อย เมตร

นี่ถ่ายใกล้ถ่ายไกลมีคลิปเป็นหลักฐานทั้งหมดนะฮะ
ขณะที่มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก
บางคนวิจารณ์เรื่องเสียงร้อง
คุณอาริยาคุณผู้ชมว่าเสียงร้องเขาเพราะไหม

ดิฉันดิฉันไม่ออกความคิดเห็นได้ไหม

ถ้าเกิดว่ามันดึกแบบนี้บางทีคนเขาจะหลับจะนอนไง
แต่เอ๊ะหรือว่าเป็นเพราะว่าเขาอาจจะคิดว่าเขาร้องเพราะ

สมมุติว่าคุณสืบสกุลจะมองเห็นเขาหรือเปล่า
ก็เลยต้องเลือกร้องกลางคืนจะได้มองไม่รู้ว่าเสียงนี้มาจากไหน

แต่ว่าคุณอย่าให้มันเสียงดังรบกวนชาวบ้าน

เหมือนเครื่องเสียงลำโพงมันก็ดังกล้องกังวานแบบนี้นะครับ
แล้วก็คนที่เข้าไปวิพากษ์วิจารณ์
บอกว่าอยากให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบเข้าไปแก้ไข

คนที่เข้าไปแสงความคิดเห็นบอกตัดไฟบ้านนี้เลยดีไหม
เดี๋ยวเรื่องนี้ก็คงมีหลักฐานไปถึงเจ้าหน้าที่อีกนะครับ

ดังนั้น เดี๋ยวถ้าอยู่แถวบ้านคุณคุณทำไง
ดิฉันคงแจ้งให้นิติดำเนินการ